ผลไม้ที่นิยมนำมาแกะสลักประดับสำรับคาวหวานมีดังนี้เช่นแตงโมเพราะมีสีสันสะดุดตาคือเขียวสดขาวและแดงมีขนาดใหญ่ทำให้ได้ชิ้นงานชัดเจนอีกทั้งเปลือกแข็งกรอบทำให้แกะได้ง่าย
แคนตาลูปมีเนื้อที่แน่นเนียนทำให้แกะง่ายและให้สีนุ่มนวลสดใส
ฟักทองมีเนื้อแข็งและแน่นนิยมนำมาแกะเป็นภาชนะใส่อาหารและดอกไม้แบบต่างๆ
ยิ่งเลือกฟักทองสีเหลืองมาใช้ในการแกะสลักจะได้เนื้อแน่นและมีสีเนื้อสว่างสดใส
ส่วนผักเครื่องจิ้มเช่นแตงกวาแครอทมะเขือขิงพริกและขมิ้นขาวก็นำมาจากและกรีดให้สวยงามได้เช่นกัน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน